มามาพูดถึงเรื่องของคนเวลาเราไปวัดวาอารามเนี่ย
เราก็จะต้องไปคาฟ่งคาเฟ่ร้านอาหารร้านอาหารด้วยใช่ไหม

คือบอกเลยว่าสายมูเตลูถูกใจสิ่งนี้เลย
มาที่นี่กันร้านอำภาวาศรีคาเฟ่
คือคุณนึกออกไหมเวลาคุณไปแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้
ตามต่างจังหวัดคุณจะอยากหาร้านอาหารคาเฟ่สวย
แต่เนี่ยค่ะร้านนี้ตั้งอยู่ที่โรงแรมชูชัยบุรีศรีอำภาวา
ริมคลองอำภาวาตะบนอำภาวาอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม

โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวสายมูเตลูนี่เขามากันเยอะ
คุณมากราบไหว้ขอพรได้เลยมีเทพทางฮินดูด้วย
มีพระศิวะพระนารายพระแม่อุมาพระพิคเนธ

คุณดูดิเนี่ยคุณดูบรรยากาศร้านของเขา

แล้วก็กาแฟส้มของคุณชนะก็น่าสนใจ
แล้วก็มีผลไม้ทานกับไอศครีมนะ

และก็ที่นี่ยังมีร้านเพชรสายมู

ร้านเพชรสายมูอันนี้แนะนำก็แล้วกันสำหรับใครสนใจ
คุณพจนาแจ้งจิตผู้จัดการฝ่ายขายโรงแรมชูชัยบุรีศรีอำภาวาบอกว่า
สไตล์การ ตกแต่งก็ จะเป็นไทย ผสมกับ อิตาลี นะคะ แต่งการ ตกแต่งเด็กไทยในช่วงของเรียน
ร้านกาแฟอยู่ริมคลองอำภาวาเลย

มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราเข้าไปกลับไหว้

ก็เลยขึ้นชื่อว่าเป็นร้านกาแฟสำหรับสายมูเต

ค่ะดูเนาะบรรยากาศเขาก็ดี
เมนูกาแฟก็น่าอร่อย